บอกเลยว่างานดีงานปังของจริงค่ะ

แล้วก็ถวายเสียงที่สารเจ้าหญิงไอคำคุณผู้ชม

ให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
หลังจากที่บอสนกค่ะนำทีมไปกราบไหว้แล้วทุกอย่าง
มันเป๊ะปังอลังเวอร์คุณผู้ชม
แต่ก็มีเรื่องราวที่บอสนกนี่นะ
ไลฟ์บอกเรื่องราวความฝันให้ฟังบอกว่า

ฝันแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้งค่ะ
ก็เลยสัญญาว่าจะกลับไปหาท่านอีก
รวมไปถึงเรื่องราวที่เชอรี่จะ เล่าให้ ฟัง ไป ร้องเพลง
หมอลำทุกวงนะคุณผู้ชมก่อนจะขึ้นทำการแสดงเนี่ย
เขาต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือถูกไหมเคยได้ยินอยู่
สนกก็เลยทำการจุดทูปบอกกล่าวเจ้าแม่นางไอ
บอกว่าขอให้การแสดงคืนนั้นน่ะ

โอ้โหลมพยงพายุมีประเทศไทย

แต่ปรากฏว่าหลังจากจุดทูปปักเข้าไปปุ๊บ
ทุกอย่างปกติมากคุณผู้ชม
ทั้งลมทั้งฝนนะที่มีท่าจะตก
ไปกับตา ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้บอสนกเดินทางกลับไปที่ศาลของเจ้าแม่นางไอ่อีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้มาบวงสวงถวายผลไม้ของหวานนะคะ

แม่แล้วก็กราบขอพรท่านอีก
รวมไปถึงได้มาลำมาร้องถวายเสียงตามที่เคยบอกเอาไว้ด้วย
บอสนกนะคะนำสองผลงานเพลงนางไอของอ้าย
แล้วก็ผลงานบอกเข้าข่ายว่าหลายใจ

เอามาร้องถวายเจ้าแม่นางไอ่ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
อย่าเอื่นอายว่าคนหลายใจ ละเอ้
เอาไหมและมันบ่ใช่ดอกนะ
พอสาวยิ้มให้ทักทาย เป็น อัธยาศัยของ อาย เอง ลา ป้า ไปถ่ายออกบ่ ลงบ่ ลง ได้อยู่
คำหวานเกี่ยวพา คนอยากคบหาก็มีแต่เจ้าคนนี้ อ่า ร้องก็เพราะรำ ก็ดีคุณผู้ชม ขาที่สำคัญหลายคนถามด้วย ทะเบียนรถที่ขับไปอะหาแม่นางม่วนคัก อีหลีเออ ค่ะ อืม เออ
นะขับรถคันไหนไปเลขทะเบียนก็คือสืบเสาะมาให้แล้วจดกันดี
กไก่หนึ่งศูนย์
เฮงปังทุกคนนะคะ โอ้โหนะคะคุณ
แล้วต้องบอกว่าตำนานผาแดงนางไอเนี่ยเหมือนโรมิโอจูเลียตมึง
เป็นตำนานรักโด่งดังมากจริงนะคะ